มาดูเรื่องของการเผาต่อสั่งข้าวกันหน่อย
โอ้โหเขาเผาใกล้หมู่บ้านจัดสรร
และทีนี้โอ้โหทำเอาชาวบ้านในหมู่บ้าน
ภาวะกลัวว่าไฟมันจะลามมาลุกไหม้นะ
และที่สำคัญเป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม
ขึ้นไปบนฟ้ามีแต่ควันดำเต็มไปหมดเลย
ให้คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์กันหน่อยนะฮะ ดูนะครับเผานา ข้างๆหมู่บ้าน
ลมขนาดนี้ ถ้าไหม้เข้าบ้านจะทำยังไง โอ้โหเนี่ยให้เห็นอยู่ไกลแบบนั้นนะฮะ

นี่ครับเขาบอกว่าไม่ได้เผาแค่ช่วงกลางวันนะ
คือไฟมันลุกลามต่อเนื่องไปจนถึงกลางคืนเลยนะฮะ
เพราะเห็นไฟลุกลามไล่นะ

กลัวไฟมันลามเผาไหม้มาถึงหมู่บ้านนี้นะครับ
คนถ่ายคลิปก็อยู่ในหมู่บ้านอยู่บนบ้าน
แล้วก็ถ่ายลงไปก็ใจตุ้มต่อมแล้วฮะ
บ้านที่นี่นะฮะอยู่ที่อำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับ

ชาวนาที่นี่จะเผาแบบนี้ทุกรอบก่อนไถนาเลย
แล้วไฟก็จะลุกลามทั้งต่อสั่งข้าว
มาติดถึงริมกำแพงหมู่บ้านเลยนะฮะ
ทุกครั้งพอเผาก็ร้องเรียนไปแล้ว
ร้องเรียนไปก็มีเจ้าหน้าที่มาดู
เจ้าหน้าที่มาดูแล้วไปไหนฮะกลับไป

ถ้าลมแรงเนี่ยแล้วไฟมันถูกพัดเนี่ยมาถึงบ้านคนเนี่ยจะทำยังไงนี่
คนถ่ายเขาก็ถามไว้มันเดือดร้อนมากนะ
กลัวไฟจะไหม้บ้านจนไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะ
กลางวันก็มีการเผาก็มาถ่าย
กลางคืนไฟมันก็ยังลามอยู่ก็ต้องลุกมาดูมาถ่ายแบบนี้นะครับ
ทีมข่าวของเราสอบถามเรื่องนี้ไปที่พื้นที่นะคุณอบตไซน้อย
ทางเจ้าหน้าที่อบตไซน้อยแจ้งบอกว่า
ได้เรียกนายหมูซึ่งเป็นชาวนาที่เผาไร่เผานาในคลิปเนี่ย
มาพูดคุยมาทำความเข้าใจกันแล้ว
นายหมูเขาบอกว่าต้องการเผาเพื่อทำลายวัชพืชเท่านั้น
คิดว่าเผาแค่ชั่วโมงเดียวเดี๋ยวมันก็ดับเดี๋ยวมันก็ไม่ลาม
ก็เลยทำไปโดยไม่คิดถึงผลข้างเคียง
แล้วก็ผลที่มันจะลามใหญ่โตแบบนี้นะครับ

จะไม่เผาไร่เผานาอีกนะฮะแต่ทีนี้คุณ
พื้นที่นี่แหละต้องเป็นคนไปแนะนำเขา
แนะนำชาวนาชาวไร่เกษตรกรว่าจะต้องทำอย่างไรถึงจะกำจัดพวกนี้ได้นะฮะ
อย่างไรก็ตามนะฮะการเผานาเผาไร่เผาอะไรเหล่านี้นะฮะ
ถือว่าเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงานท้องถิ่น
และก่อความเดือดร้อนรำคาญนะครับ
ทีนี้ก็นำตัวนายหมูส่งให้สพไซน้อยดำเนินคดีต่อไปก่อน
แล้วมันน่าห่วงตรงที่พอเผาตอนกลางคืนเนี่ย

เกิดไฟลุกลามเข้ามาก็หนีกันไม่ทันเอาได้นะ
เป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะนะคะ